ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้ครับ
เขาเดินทางมากรุงเทพมาร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบราม
มากับแม่ บอกว่าอยากจะให้โอนย้ายคดีจาก
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่ามีอยู่คืนนึง
เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนไปกันสองคน นะที่ถนนแถวโรงเรียนเขาปูน
เป็นถนนลิ้นช้างเขาปูนอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ขี่ไปเนี่ยเจอผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์
สายไปสายมาดูท่าเหมือนกับไม่ดี เกรงว่าจะเกิดอันตรายขี่แซงดีกว่า
ระหว่างแซงบิ๊กไบท์ล้ม ค่ะ ก็เลยจอดลงไปกะจะช่วย
แต่ถูกยิงใส่ ยิงใส่เนี่ยกระสุนก็ไปโดนรถเขาด้วย ค่ะ
โดนขาด้วย กระเด็นมาโดนขาเขาด้วย
เพื่อนของเขาก็วิ่งหนีไปเขาก็ขี่จักรยานยนต์หนี
เพราะว่าผู้ชายที่ขี่บิ๊กไบท์คนนั้นมีปืนอะค่ะปรากฏว่าไปไปมามา
เขาถูกหมายจับ อืมโอ้โหข้อหาชะกันหลายข้อหา
ใช่ค่ะเขาไปแจ้งความที่โรงพักก็เจอผู้ชายที่ขี่บิ๊กไบท์อยู่ที่โรงพักเป็นตำรวจ
ใช่จะไปแจ้งความว่าตัวเองถูกยิงอ้าวเป็นตำรวจแล้วก็เขากลับถูกแจ้งข้อหา
ถูกแจ้งข้อหาว่ามีปืนด้วยถูกแจ้งข้อหาว่าทำร้ายเจ้าพนักงานด้วย
อย่างเงี้ย เขาเลยงงเขาบอกว่าเขาถูกยัดข้อหา โอ้โหเยอะแยะไปหมด
ถูกต้องไปกับแม่เนี่ยตอนช่วงกลางวันเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าเย็นเย็นค่ำตำรวจที่ถูกพาดพิงถึงเป็นดาบตำรวจ
โอ้โหหนังคนละม้วนเลยค่ะ บอกว่าวันนั้นน่ะ
ผมมีปฏิบัติการในการสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มบุคคลที่เป็นอันตราย
ตามที่ชาวบ้านเขาแจ้งมา ตำรวจบอกปลอมตัวเป็นชาวบ้าน
ก็ไปขี่รถจักรยานยนต์อยู่แถวนั้น
เพื่อจะหาว่าบุคคลอันตรายที่คอยเกะกะระรานชาวบ้าน
อยู่ดีก็ชอบยิงปืนใส่ชาวบ้านเนี่ย

แล้วคืนวันนั้นก็จับไว้ได้คนหนึ่งก็คือเพื่อน

นี่ไงเขาอัดคลิปเลยตำรวจอัดคลิปเลยบอกเนี่ย

ว่าผมชอบทำแบบนั้นแบบนี้แบบนั้น

ผู้ชายสองคนนี้ขี่มาประกบ
แล้วเรียกให้จอดด้วยนะ เรียกให้จอดจะยิงผมด้วย
ผมก็ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าสองนัดค่ะ
เราเล่าไปเมื่อวานคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะคะ

วันนี้เราลงพื้นที่เพิ่มเติมครับเดี๋ยวไปคุยกับชาวบ้านด้วย
จะได้ถามชาวบ้านกันเลยว่าเออตกลงคนแถวนั้นเขาว่ายังไงกันแน่
เพราะว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายให้ข้อมูลไม่เหมือนกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่นี่ก่อนเลยครับ
บริเวณจุดเกิดเหตุเลยหน้าโรงเรียนเขาปูน
บนถนนลิ้นช้างเขาปูนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงทางโค้งหักศอกอยู่ฝั่งมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอเมือง
จากการตรวจสอบพบว่าจุดนี้เป็นแหล่งชุมชนนะฮะ
ไม่ได้เป็นพื้นที่เปลี่ยวตามที่ทั้งตำรวจนะ
กับนายจักริดเสงจีนหนุ่มปรายศนีย์ทั้งคู่กล่าวอ้างที่บอกว่าโอ้โหพื้นที่เปลี่ยว
หรือกลางคืนมันจะเปลี่ยวก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเนี่ยมันเป็นแหล่งชุมชนแบบนี้นะครับ
จากการพูดคุยกับชาวบ้านที่ขายของอยู่แถวหน้าโรงเรียน ให้ข้อมูลบอกว่า
บริเวณนี้ไม่เคยมีเหตุอาทยากรรมเกิดขึ้นนะช่วงกลางคืนก็ไม่เปลี่ยวนะ
มีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดนี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุให้ข้อมูลบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุที่ทั้งสองฝ่ายกล่าวอ้างกันเนี่ยคือคืนวันที่สิบห้ามกราคม
คืนนั้นเขาก็เห็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันหนึ่งขับมาแล้วก็มีวัยรุ่นสองคน
ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมา ระหว่างนั้นเห็นรถบิ๊กไบท์เนี่ยเสียหลักล้มลง
จากนั้นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นสองคนก็ชะลอความเร็วเพื่อจอดดูบิ๊กไบค์ที่ล้ม
แต่จู่มีเสียงปืนดังขึ้น แล้ววัยรุ่นคนที่นั่งซ้อนท้าย ก็กระโดดลงจากรถจักรยานยนต์
วิ่งไปหลบในพุ่มไม้ ส่วนวัยรุ่นคนขี่จักรยานยนต์ขี่รถหลบหนีไป
คุณนัทพงศ์ก็ถามพยานท่านนี้ที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นบอกว่าแล้วรู้จักนายจักริดหนุ่มปรายศนีย์ไหม
พยานคนนี้บอกว่าก็รู้ว่าเป็นคนในชุมชนย่านนี้แต่ว่าเรื่องนิสัย
จะเกกมะเรกเกเรมีประวัติเกี่ยวข้องเคยต้องคดีอะไรตามที่ตำรวจเขาบอกหรือเปล่าเนี่ย
มีไม่มีเนี่ย อันนี้พยานคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่ทราบ

ไม่ครับก็คือว่าผมเห็นเลยว่ามันล้มก่อน
แล้วคือจังว่าเขาขี่มาตามมาพอดีไง
สิ่งที่ตำรวจพูดหรือสิ่งที่มันเป็นจริงนี่คือมันมันขัดแย้ง

สำหรับผมนะถ้าเกิดที่เขาว่าไปป้นจี้อะไร
ผมว่าเราไม่ใช่นิสัยของพี่เขาเพราะพี่ก็เห็นแล้วใช่ป่ะว่าพี่เขามีการมีการทำบ้านเขาเป็นยังไงยังไง อืมฮะ
อันนี้คนที่เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์คืนวันนั้นนะ
ที่ไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบรามนะครับ
วันนี้เราก็เจอนี่คุณนัทพงศ์ก็ไปหาที่บ้านนะครับ

สิ่งที่ดาบตำรวจคู่กรณีของเขาออกมาแถลงเมื่อวานนี้เนี่ย
แล้วก็ไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยเนี่ย

เพราะวันที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขี่สายไปสายมาจริงๆเขาจึงตัดสินใจขี่แซงในตอนนั้นเพราะกลัวว่าถ้าขี่ตามหลังเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกัน
แต่เป็นฝั่งดาบตำรวจที่รถล้ม แล้วก็อาจจะเข้าใจว่าเขาที่จอดดูเนี่ยจะมาหาเรื่อง
ส่วนข้อมูลที่ตำรวจบอกว่าเขาเคยถูกดำเนินคดีมาหลายข้อหายอมรับว่าตัวเองเคยถูกดำเนินคดีขึ้นศาลจริง
มีคดีพรากผู้เยาว์คดีนี้ก็เคลียร์จบไปนานแล้วเกือบสิบปีแล้ว
อีกคดีหนึ่งปีห้าสองเป็นคดีครอบครองยาเสพติดไม่เกินสิบห้าเมตร
ส่วนข้อหาที่อ้างว่าเขามียาเสพติดหรือว่าผัวพันกับ กลุ่มอิทธิพลในชุมชนนั้น
ยืนยันว่าไม่มีเพราะว่าถ้าเขามีคดีพวกนี้มีข้อหาร้ายแรงเป็นคนไม่ดีจริงเนี่ย
เป็นหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง จึงรับเขาเข้าทำงานได้
เขาบอกว่าเราเนี่ยเอาปืนจะไปยิงเขา
เขาบอกว่าเราเอาปืนกวักให้เขาหยุดรถ

ผมกินข้าวอย่างที่ผมให้การไปตอนแรกครับ
กินอยู่อย่างนี้ครับ ที่ครัวบ้านผมครับ
เราก็จะไปส่งน้องผมนะครับ ในสำนวน

ว่ามีปืนครับ ไม่ได้ของกลาง วันนั้นไม่ได้ระบุ
ก็ผมดูที่ผมอ่านนะคือเขาไม่ได้ระบุว่าได้ปืนมาด้วยครับ
แต่บอกว่ามีปืนพกไป แต่ไม่มีของกลาง

ผมไปแจ้งความเขาก็พาผมไปตรวจเขม่าวดินปืนต่อเลย

แต่โดยส่วนตัวแล้วเรามีปืนเรามี ไม่มีครับ
เต็มที่ของผมก็นั่งแต่งรถทำรถทำเครื่องรถอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นอันตภัณฑ์จริงอย่างที่เขาพูดไหมไม่จริงอะครับ

ผมก็ทำงานส่งจดหมายบ้านคนเป็นร้อยบ้าน
ถ้าผมอันตภัณฑ์จริงผมไปทำงานนี้ไม่ได้หรอกครับ
พอเจอคนไล่อารมณ์เป็นปรายศนีย์ครับ
ทีนี้มาดูข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ

ดาบตำรวจชาคริสทองคง

ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งก็คือตำรวจที่นายจักริด

กล่าวหาว่าทำเกินกว่าเหตุนะคะ

ชี้แจงกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะ

เขตอำเภอเมืองเนี่ยมีเหตุพกพา
อาวุธปืนมาขู่ชาวบ้านบ่อยครับ

เป็นรอยต่อที่สามารถลัดล้อ
ไปหลายอำเภอในกาญจนบุรี

เฝ้าจุดนี้พอสามทุ่ม
เขาก็ขี่บิ๊กไบท์เฝ้าระวังเหตุ

ขี่รถผ่านหน้าบ้านของในเอิร์ท

จู่มีเสียงปืนยิงออกมา
จากในบ้านของในเอิร์ท

ให้ดำเนินการตรวจค้นที่บ้านในเอิร์ท
แต่ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมา

ตอนนั้นดาบตำรวจชาคริสบอกว่ายอมรับว่า
เพื่อแสดงตัวว่าเป็นตำรวจ
จนคนที่ซ้อนท้ายในเอิร์ทหรือนายจักริด

ยังพยายามที่จะเอาปืน
ไปขู่ดาบตำรวจชาคริส

เอิร์ทก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป ปล่อยเพื่อนที่ซ้อนท้ายเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุ
นั่งอยู่กับ เพื่อนอีกคนหนึ่ง ครับเขาขับตามมา ครับผม ขับตามมาแล้วก็ เอาปืน
ไปเนี่ย รถที่ขับตามเนี่ยผมหันไป เห็นนายจักริดเนี่ยเอาปืนมา จ่อละจ่อบริเวณที่แถวต้นคอครับ แล้วผมก็เบรกรถอ่าอ่าแล้วรถผมก็ล้มลง ผมก็
แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้วก็ยิงป้องกันไปสองนัด
ก็เดี๋ยวรออันนี้เป็นหลักฐานครับผมยังพูดไม่ได้
แต่ว่าเบื้องต้นเราตรวจสอบไม่มีร่องรอยกระสุนปืนที่รถ
เพราะรถคันนั้นเป็นรถของในเต้ยนะในคาดาไม่ใช่รถเขา แล้วในการจับกลุ่มคือมีปืนติดตัว ปืนไม่
มีครับปืนเพราะนายจักริด ได้พาหนีไปเป็นคนขับ แต่เราสามารถจับ คุมตัวนายเต้ยได้ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายมาครับในที่เกิดเหตุตรงนั้น
พอจับนายเต้ยนายทาดาได้ปุ๊บเนี่ย นายเต้ยเนี่ย เป็นคน นำไปชี้จุดที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่
ที่นายจักริดเนี่ยใช้ปืนยิงผมในในจังหวะแรกเนี่ย
ตรงนั้นก็ได้ของกลางจำนวนหนึ่งครับ

เขายิงปืนเขานั่งอยู่ครับ

ย้ำอีกนะว่าวันนั้นไม่ได้เมานะ
ปกติไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่

ร้อยเวรเจ้าของคดีที่สพเมืองกาญจนบุรีก็ต้องจับตรวจปริมาณแอลกอฮอล์สิ
แล้วก็ย้ำเรื่องของรถจักรยานยนต์ของนายเอิร์ทหรือนายจักริดด้วยค่ะ
ที่ขี่ไปอะนะแล้วก็นายเอิร์ทบอกว่ามีร่องรอยถูกยิงด้วยใช่ไหม
มีกระสุนแบบถากรถไปอะไรแบบนี้แล้วมันก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเนี่ยนะ
ดาบตำรวจชาคริสบอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถของกลาง
ส่งต่อให้ตำรวจที่สพเมืองกาญจนบุรีไปตรวจสอบแล้ว
แล้วก็ล่าสุดตรวจสอบเสร็จแล้วส่งคืนให้เจ้าของแล้ว
ซึ่งเจ้าของไม่ใช่ในเอิร์ทไงเจ้าของคือในเต้ยที่นั่งซ้อนท้ายในเอิร์ธมาไง
ตำรวจก็เลยคืนไปที่ในเต้ยซึ่งในเต้ยถูกจับแล้วก็ถูกดำเนินคดี
คือที่ดาบตำรวจชาคริสต้องออกมาพูดเรื่องไม่ได้เมา ไม่ได้ กินล่งกินเหล้า
ก็จักริดบอกเห็นรถสายไปสายมาเหมือนขี่บิ๊กไบท์ด้วยอาการเมา

แล้วแม่ของนายเอิร์ทเนี่ย

ตำรวจคนนี้เขาก็ประวัติไม่ค่อยดีนะ
แต่ว่าตำรวจนายนี้เขายืนยันว่าเขาไปปฏิบัติหน้าที่
เขาไม่เคยเกรกมะเรกเกเรนะครับ

เพราะว่าแต่ละฝ่ายให้การไม่ตรงกันนะครับ
ระหว่างดาบตำรวจชาคริสกับนายเอิร์ทนะครับได้ข้อมูลจากพันตำรวจเอก
ธิรพงศ์ฤทจรูนนะครับท่านให้ข้อมูลบอกว่าคดีนี้ทางพนักงานสอบสวนที่
กาญจนบุรีได้รวบรวมพยานหลักฐานลงพื้นที่สอบปากคำพยาน
มีการตรวจคราบเขม่าวดินปืนทั้งฝั่งตำรวจและในเอิร์ธ แต่รายละเอียด
เรื่องผลการตรวจยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอยู่ในสำนวนคดี
ขณะเดียวกันเรื่องนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะครับ
เพราะตอนนี้สำนวนคดีทั้งหมด ทางตำรวจที่กาญจนบุรีจะส่งต่อไปให้
สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งก็ต้องรอให้ทางปปทเป็นผู้ชี้มูลความผิด
คือที่ส่งไปปปทก็เพราะว่าคงจะเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งคู่
ฝ่ายหนึ่งก็ตำรวจฝ่ายหนึ่งก็พนักงานปรายศนีย์
ก็เลยส่งไปให้ปปทส่วนเรื่องประวัติของนายเอิร์ธหรือว่านายจักริดนะครับ
มีรายงานว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรี
ว่าถูกวัยรุ่นชายที่ชื่อเอิร์ทใช้ปืนลูกโม่สีดำจ่อหน้าผาก
ทำให้เกิดความกลัวทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบจนพบว่าข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
เพราะว่าผู้เสียหายคนนี้นำภาพการลงบันทึกประจำวันที่ถ่ายภาพจากพนักงานสอบสวน
เรื่องการแจ้งความช่วงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันเกิดเหตุบอกว่า
ขณะกำลังขี่รถขับรถกลับบ้านพักในเขตตำบลหนองบัวอำเภอเมือง
จู่มีจักรยานยนต์ทรงวิบากขี่ปาดไปมา ผู้เสียหายคนนี้ก็ไม่สนใจอะไร
กระทั่งผู้เสียหายคนนี้ไปแวะหอพักของเพื่อน เลยมีการสอบถามเพื่อนว่า
เห็นวัยรุ่นที่ขี่รถทรงวิบากขี่ปาดไปปาดมาไหม เมื่อสิ้นเสียงคำถาม
ชายวัยรุ่นคนที่ชื่อเอิร์ทก็เดินออกมาแล้วก็เอาปืนมาเจาะหน้าผากผู้เสียหาย
ก่อนจะบอกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรืออยากถูกยิง
ผู้เสียหายคนนี้กลัวก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้
เพื่อให้ตรวจสอบ ขณะที่เรื่องนิสัยใจคอของในเอิร์ธ
บุรุษปรายศนีย์คนนี้ผู้เสียหายคนนี้บอกว่า
เอิร์ทมีนิสัยอารมณ์ร้อนโผงผางชอบยิงปืนชอบนำปืนมาโชว์
มขู่ใส่วัยรุ่นในพื้นที่หลายครั้งจนคนในชุมชน
ไม่มีใครกล้ายุ่งเรื่องของนายเอิร์ท
พอดีคืนวันที่สิบสี่นะครับผมไปที่อู่ซ่อมรถ
ผมขับรถลงไปเขาก็ขับแซงลงมาครับ
เขาก็จอดมองหน้าอะไรครับเหมือนเขาขับรถแบบปาดไปปาดมาอย่างเงี้ยครับ ผมก็
ลงไปที่อู่ก่อนนะพักเข้าเลี้ยวไปที่ห่อ
หอพัก อันนี้ครับชายหญิงครับ
ผมก็เลยขี่ตามเข้าไปถามเพราะห้องตรงนั้นห้องตรงนั้นผมรู้จักเพื่อนผมไงครับ
เขาก็พูดเลยเขาบอกกูนี่แหละ แล้วเขาก็หยิบปืนมามึงทำไมกูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาพูดทำนองเหมือนแบบเอาจะยิงผมอะไรอย่างนี้
เขาเอาปืนมาทำอะไรเรา จ่อที่ไหน ปืนมาจ่อครับ หน้าผากครับ
ครับผมก็บอกว่าบอกพี่นี่ผมแค่เข้ามาถามดี
ผมไม่ได้มาหาเรื่องนะพี่ เพื่อนที่อยู่ตรงนั้นนะเขาก็ เที่ยวอยู่ด้วยกันกับคนชื่อเอิร์ธครับ
อืม แต่รู้ว่าเออมีนิสัยแบบนี้ ครับ

ชาวบ้านแถวนั้นยังให้ข้อมูลไม่เหมือนกันเลยนะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าจริงแล้วดาบตำรวจนายนี้
มีประวัติไม่ดีชาวบ้านในพื้นที่เขารู้กัน

ใช่หรือว่าที่พูดถึงในเอิร์ท

คนหนึ่งก็บอกเขาปกติเขาก็เรียบร้อยดีนี่

ตำรวจที่การบอกว่าก็ส่งสำนวนให้กับปปทไปแล้ว

ก็ดูว่าใครผิดใครถูกก็ว่ากันต่อไป